เอาละค่ะตอน

นักศัตริย์ที่เหลือค่ะ พร้อมสรุปด้วย

ให้เป็นปีเถาะเหลือเกิน อย่าภาวนาให้เป็น
มาเมียด้วย ยังไม่จบยัง

นักศัตริย์ที่เหลือเลยนะกันนะคะ มาต่อกันที่ปีวอกเลยค่ะ อ่าปีวอก

แล้วนะครับเพียงแต่ว่าอยู่

ก็คือหนุ่มสาวที่เกิดปีว่ารอหลัง
เมษาไปนะจ๊ะ มันจะแบบความ

โอ้โหพรั่งพรูของปีใหม่ไทย ประมาณ
นั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีวอกก็รอ

สำหรับปีนี้สำหรับปีวอกก็ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงใช่ไหมคะพี่หมอ ไม่มี
มีคนบอกว่าเดี๋ยวชงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง

มันจะมีชงอยู่แค่ปีเดียวคือ

แล้วก็ไม่เกื้อหนุนกับปีอีกเดี๋ยวค่อยบอก

ถือว่าเข้าสู่ปีกลางแล้วก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนกลางเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็ภาพรวมของในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะกลางเช่นเดียวกันนะ
จะทำอะไรจะสำคัญเนี่ยขอให้ เลือกวันที่ดีนะครับ
มีวันที่เก้าแล้วก็สิบสามเป็นวันที่สมพงศ์
กับสิบสามกุมภานะคะสมพงษ์กับปีรกาค่ะ
ต่อไปคนที่เกิดปีจอเลยนะฮะคนที่เกิดปีจอนะครับก็ในช่วงนี้จะเริ่มมีความสบายอกสบายใจขึ้น
เพราะว่าตามหลักของภาษาจีนเนี่ยหลังจากจุดจีนไปแล้วเนี่ย
พ้นปีที่ไม่เกื้อหนุนเต็มตัวแล้วเข้าสู่ปีกลางเช่นเดียวกัน
สังเกตได้ว่าปีที่ผ่านมาจะมีปีไม่เกื้อหนุนอยู่เยอะ นะครับ
พอมาพอพ้นปั๊บเนี่ยพื้นฐานดวงชะตาโดยภาพรวมจะค่อยดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะ อืมก็สบายป่ะ เนาะ นะครับ อ่า อะปีกุล
ของคนที่เกิดปีกุลนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะเริ่มมีความโดดเด่นในหลายเรื่องนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่จะมีความคืบหน้ามีการเดินหน้านะครับ
แล้วก็ถึงแม้จะอยู่ปีที่ไม่เกื้อหนุนแต่อิทธิพลของเดือนมันยังช่วยส่งเสริมเราอยู่
เพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์กับเดือนมีนาเนี่ยเป็นเดือนที่ดีกับคนที่เกิดปีกุล

ก่อนที่จะถึงเดือนเมษาไป ใช่ปีกุลขยันกันก่อนเนาะ ในสัปดาห์นี้นะครับมีปีนักษัตริย์นะครับ
ที่จะมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักมีปีดังต่อไปนี้ครับ
ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ ประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ
หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหนที่ช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์จะเจอเนื้อคู่แบบปุบปับเป้า ถ้าปุบปับ

ปั๊บเลยใช่ไหม ปั๊บค่ะเดินออกประตูบ้าน

เอาไม่ได้เหรอ เอาเหรอเหรอ โอเคโอเค เว้นบ้าง เออ อะก็ในช่วงนี้นะครับจริงๆการการวิเคราะห์ตัวนี้เนี่ย
มันจะครอบคลุมไปถึงสามเดือนประมาณสามเดือนนะฮะ
เพราะฉะนั้นในสามเดือนนี้ปีที่ผมจะบอกไปเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอสูง

มีลุ้นมีลุ้น

ปีชวดปีชวดแต่ไม่ชวดนะคะ ไม่ได้ชวดนะ

อาจจะมีบางคนอาจจะมีข่าวดีด้วยซ้ำ

คือหมายถึงว่าถ้าคนที่โสดเนี่ยมีโอกาสเจอ
แต่คนที่มีคู่จะมีการขยับขั้น
อาจจะพูดถึงเรื่องการแต่งงานพูดถึงเรื่องอะไรตรงนี้มากขึ้น

แต่งเลยรีบมากเลยนะ

มันบางคนเนี่ยเจอกันแป๊บเดียว
อ้าวแล้วอีกหนึ่งปีล่ะคะพี่หมอโจ้ค่ะ

เขามาแรงกว่าเขาดีกว่านะครับ
แล้วก็ปีมโลเนี่ยโดยเฉพาะรอบสองห้า
จะมีเกณฑ์ที่จะเจอสูงมากเหมือนกัน
ปีเลยนะคะ เออมะโรงรอบสองห้าสามหนึ่ง
คือพูดง่ายว่าเป็นอยู่ในช่วงอายุยี่สิบกว่า
อาจจะไปทำงานเริ่มต้นที่บริษัทแล้วเจอ

ชวดกับมโรงจะเจอคู่แท้แบบปุบปับ
ใช่แล้วค่ะ คือเจอเจอกันยังไงแล้วก็ตามเนี่ย

พูดตรงผู้หญิงผู้ชายสามารถไปแบบ
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันได้โดยที่ยังไม่รู้จัก
ชื่อจริงนามสกุลเขาเลยด้วยซ้ำอะ

มันเป็นความอันตรายของสังคมมาก

เครียดอีกแล้วอยู่ดีก็มาแบบว่าปัญหาสังคม

บนโลกใบนี้ ฉันก็อิน ตลอด โอเค เอาละค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หมอโจ้มากเลยนะคะ

ใช่แล้วค่ะแล้วขอบคุณสำหรับแต๊ะเอียด้วยนะคะพี่หมอจอย

สองพันล้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าถ้าหนูได้จริงๆหนูจะแบ่งให้พี่หมอโจ้ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรโอเค เอาละค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมคน

ดูไม่ทันแล้วก็อยากอัปเดตกับเราเนี่ยนะคะก็

ไปได้เลยค่ะที่ Facebook Fanpage แม่บ้านประ
จันบานนะคะ หรือว่าฝากติดตามใน ไอ จี พวกเราได้นะคะ
กับ ไอ จี แม่บ้านประจันบานค่ะ

เราก็จัดการเรื่องดวงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาจัดการเรื่องของก้นกันบ้าง

นึกว่าถุงทรายห้อยอยู่ข้างล่าง
ก้นไม่กระชับขาไม่เรียวสวย

รับรองว่าดึงดึงดังดึงดังแน่นอน ชิหมอเจ้าชอบ